คุณผู้ชมค่ะเห็นเด็กแบบนี้แล้วน่าชื่นใจจริงนะ
ไปดูนิดนึงนะคะบ้านนี้พี่มอสปฏิพาณไปเลยจ้า
บ้านนี้มีลูกสาวสองคนนะคะ
น้องสโหน่เก้าขวบนี่กับน้องสวรรค์หกขวบค่ะ
แล้วก็บ้านนี้เขามีกิจกรรมแบบกระชับความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ
ชวนกันทำอาหารก็มีคุณผู้ชมหลากหลายกิจกรรมเลยสำหรับบ้านนี้
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมบ้านนี้ปลื้มมากคืออะไรรู้ไหม
น้องสโหน่แล้วก็น้องสวรรค์นี่
ลีลาบอกเลยว่าพิ้วสุดไปเลยนะคะ
แต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคุณพ่อคุณพ่อก็ห่วงของเขาเหมือนกันนะ
คือคุณลูกอะแอบถ่ายคลิปใช่ไหมแต่นี่ดูด้านล่างคุณผู้ชม
คุณพ่อขอมีส่วนร่วมด้วยจ้า
เซ็นเซอร์นิดนึงเอ๊ะผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่า
อะไรประมาณนี้เออน่ารักดีนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไปดูคลิปกันเต็มเลยจ้า
ชื่นนะ
นี่รู้เลยว่าทำไมคุณพ่อขออยู่ทุกคลิป
เพราะอะไรลูกสาวสวยขนาดนี้คุณ
นี่ดิฉันสงสัยว่าทำไมไม่เอาเพลงคุณพ่อมาเต้นเลยนะคะ
เมียวเมียวเหงา เมียวเมียวเหงา

คุณผู้ชมมาดูกันต่ออีกที่บ้านหลังนึงคุณผู้ชม
ใกล้ๆกันเลย บ้านของพี่อ้อมพิยดาไง ใกล้ๆกัน
อยู่ด้วยกันจนหน้าเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ตามเฝ้ากงละครตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะบ้านเขาสนิทกับบ้านพี่มอสไงคะ
ลูกสาววัยเดียวกันก็เอาเหมือนกันค่ะ
ชวนกันเล่นติ๊กตรงติ๊กต๊อกโอ้โหลีลาไม่เบาคุณผู้ชม
เรียกว่าพริ้วไหวทั้งสายลมนี่นะคะ

เป็นคู่ โอ้นะคะ เรียกว่าสวยคู่เลยจ้า

คนนี้ก็แสบสันไม่แพ้ใครเลยจ้ะ
ลูกสาวของพี่โอพักจีราน้องแสนดีคนนี้

รีวิวก็เก่งนะเต้นลีลาก็ดี

อยู่บ้านทำอะไรก็เต้นดีกว่า

เริ่มไม่แน่ใจคุณผู้ชมดูสักหน่อย

บอกเลยเต้นเก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
สเต็ปเป๊ะจริงเอาไปดูกันจ้า